ขยับไปหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นกันบ้างค่ะ

แต่ว่าล่าสุดค่ะเกิดเหตุเหตุหนึ่ง
เป็นแผลเวอะเลยทีเดียวนะคะ

กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าจุธามาศทัศนา
ก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความอ้างว่าหลานสาวถูกกัดที่ใบหน้า
หลังจากพ่อแม่พาไปร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหนึ่ง
ส่งผลให้บาดแผลรอยเขี้ยวเต็มหน้านะคะ
พร้อมกับเรียกร้องให้ภาครัฐช่วยออกกฎหมายคุ้มครองประชาชน
ดูแลสุนัขจรจัดเนื่องจากหลังเกิดเหตุ
ยังไม่สามารถหาผู้รับผิดชอบได้ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับใครอีกนะคะ
นางสาวพัทรพรทัศนาอายุ ยี่สิบสาม ปีนะของน้องมุก
เด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกสุนัขกัด
เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าเหตุเกิดประมาณสามทุ่มของวันอาทิตย์
หน้าเซเว่นบริเวณชุมชนเอื้ออาทรโครงการสองซอยท่าข้ามเขตบางขุนเทียน
น้องมุกเนี่ยเดินตามแม่ออกจากร้านถูกสุนัขจ้องมอง
น้องมุกก็เลยหยุดนิ่งแล้วก็จ้องกลับด้วยความหวาดกลัว
จากนั้นค่ะสุนัขก็กระโดดกัดสองครั้งนะคะ
โดยที่ไม่ได้หาเรื่องหรือว่าเหยียบหางสุนัขก่อนแต่อย่างใดค่ะ
น้าสาวของน้องมุกเปิดเผยว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
โดยก็มอบกระเช้าของเล่นแล้วก็ขนมให้ส่วนหนึ่ง
ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยยังไม่ถูกพูดถึง
อาการบาดเจ็บของน้องขณะนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าสังเกตการณ์นะคะ
จากบริเวณลูกตายังมีอาการบวมทั้งสองข้างค่ะ
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมไปยังฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล
สำนักงานเขตบางขุนเทียน ซึ่งก็มีหน้าที่ควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์
แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระบุว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้
แต่เบื้องต้นทางศูนย์ควบคุมสุนัขจรจัดซึ่งอยู่แถวเขตประเวศเนี่ย
อาจจะเข้าไปนำสุนัขตัวนี้มาอยู่ในความควบคุมดูแล
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ
ประเด็นนี้เห็นอยู่บ่อยครั้งสุนัขจรจัดกัดผู้สัญจรไปมา

ครั้งหนึ่งเนี่ยนายโรเจอร์โลนะคะโลหานัน
เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งประเทศไทย
ก็มองว่าการกำจัดสุนัขจรจัดที่กัดประชาชนไม่ใช่การแก้ปัญหา
แต่ควรทำให้สุนัขทุกตัวขึ้นทะเบียนในระบบ

ก็ควรใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพไปก่อนค่ะ